ทำให้พี่บี้สุกริตน้ำตาตกกันด้วย
แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปรับชมกันในช่วง
เพื่อดาวดวงนั้นเพื่อฝันที่อยากเป็น
ให้โลกได้รู้ว่าฉันจะเป็นดาว

มาเจ้า มาปากันแหมกับไอบี้คนหล่อ
เคยสวับจมูกกับเขาเป็นครั้งแรก
ก็เลยรู้สึกแปลกบอกไม่ถูก
สังเกตดูสีหน้าบอกเลยว่าหวาดเสียว

เรื่องแค่นี้สบายหายห่วง
เอาล่ะว่าแล้วก็รวบรวมสมาธิที่ได้ฝึกฝนมานานหลายปี

เรื่องแค่นี้ไอบี้ของเห่าสบายมาก

พุทโธพุทโธ

โอ้โหตาไหลเลย โอ้โห ตาไหลเลย
ลุ้นกับพี่บี้ตัวโก่งกลั้นหายใจตามไปเลยล่ะค่ะ

เชื่อเถอะค่ะครั้งต่อไปก็ยังไม่ชิน

โชคดีปลอดภัยไร้โควิดนะเจ้า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะพี่บี้และเชื่อว่าจะมี